วันนี้สบคแถลงนะครับคุณหมอทวีสิน
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคนะครับ
ผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้นี่เลยครับ
ตามภาพที่หน้าจอนะครับ สองพันสองร้อยสามสิบ ราย

ติดอยู่ในเรือนจำเจ็ดสิบเจ็ดจากต่างประเทศใน
วันนี้ผู้ป่วยรักษาหายแล้ว สามพันสามร้อยเก้าสิบ รายนะฮะ
เยอะกว่าผู้ติดใหม่นะฮะรักษาหายแล้วเนี่ยนะครับ
ยอดผู้ติดเชื้อสะสมณขณะนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นสองพันยี่สิบสอง ราย
วันนี้มีเสียชีวิตสามสิบแปดศพ
รวมยอดผู้เสียชีวิตสะสมของไทยจากโควิด
อยู่ในโรงพยาบาลรักษาอยู่ตอนนี้ สี่หมื่นเก้าพันสองร้อยสิบแปด รายนะครับ
มีอาการหนัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบหก ใช้เครื่องช่วยหายใจ สามร้อยเจ็ดสิบแปด ราย
วัคซีนตอนนี้ไทยเราฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้าไปแล้ว

ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
ถ้าดูตั้งแต่สิบหกพฤษภาคมเป็นต้นมาเนี่ย
ก็ยังแตะหลักพันอยู่ผู้เสียชีวิต
แต่ละวันก็สองหลักอยู่นะครับ
สบคบอกว่าตอนนี้ให้ความสำคัญเรื่องการลักลอบเข้าเมืองจากประเทศเพื่อนบ้าน
ก็เน้นย้ำไปยังฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองตามชายแดน

เพราะตอนนี้มีตัวเลขจากทางฝั่งกัมพูชาลักลอบ
พรมแดนธรรมชาติเข้ามายังไทยเนี่ย
อย่างล่าสุดเนี่ยแปดสิบเจ็ดคนเมียนมาสี่สิบลาวเก้าคน
รวมแล้วเนี่ยนะฮะร้อยกว่าคน
เวลาเข้ามาเนี่ยก็ต้องตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้าหมด
นี่ที่จับได้นะ แต่จับไม่ได้ก็ไม่รู้อีกเท่าไหร่นะฮะ ค่ะ อืม